ด้วยคดีของน้องวาวานะครับทุกผู้ชมครับ
ิตตี้สาวที่เสียชีวิตในบ้านหลังหนึ่งที่เธอไปรับงานนะครับ
เราก็ตามกันมาหลายวันค่ะดูภาพล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
คือผู้ชายที่ติดต่อไปยังโมเดลลิ่งที่ชื่อสุ ค่ะ
เพื่อให้หาพริตตี้มาร่วมงานปาร์ตี้ของเขาเมื่อคืนวันจันทร์ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
และโมเดลลิ่งสุหรือว่าโมสุเนี่ยได้ติดต่อน้องวาวาไปด้วยนะฮะกับหญิงสาวอีกหลายคน
แล้วก็ไปที่บ้านหลังนี้ซึ่งมีในเก่งอยู่
เดี๋ยวไปดูภาพนะครับตำรวจสอบเครียดมาเก้าชั่วโมงนะฮะในวันนี้นะครับ
ดูภาพตอนที่ในเก่งเนี่ยออกมาจากห้องสอบสวนของสนพหนโย

เป็นช่วงเวลาที่พนักงานสอบสวนเนี่ยหลังจากสอบเครียดเก้าชั่วโมงในเก่งนะฮะ

ปาร์ตี้ที่บ้านพักที่ตึกหลังนั้น
ก็พาขึ้นรถออกไปจากสนพหนโยธิน
ก็ยังไม่มีรายงานที่แน่ชัดว่าไปไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
เรื่องการแจ้งข้อหงข้อหาของในเก่ง

หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้ที่น้องวาวาไปเสียชีวิตเนี่ย

ท่านผู้ชมครับดูย้อนไปหน่อยนะฮะ
วันนี้ ในเก่งนะครับชายหนุ่มที่ถูกระบุว่าเป็นผู้ติดต่อไปยังโมเดลลิ่ง
ที่เป็นหญิงสาวที่ชื่อสุ ให้หาพระให้หาสาวนะฮะหาผู้หญิง

วันนี้ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่นางสาววิชยาพรวิเศษสมบัติ
หรือว่าวาวาวัยสามสิบสามปีพริตตี้สาวที่ไป entertain ในงานปาร์ตี้นะฮะที่บ้านหรูในย่านเสนานิคมหนึ่งแถวพหลโยธินเนี่ย
แล้วไปเสียชีวิตตอนเช้าที่โรงพยาบาลแถวนั้นก็คืออังคารยี่สิบสามกุมภาพันธ์
วันนี้ในเก่งมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนพหนโยธิน
หลังจากเมื่อวานนี้ตำรวจไปตรวจค้นบ้านหลังเกิดเหตุมาแล้วนะครับ
แล้วก็พบรถยนต์คันที่ขับไปส่งน้องวาวาที่โรงพยาบาลด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกนำเกียรติรองภูมิครับการ ตำรวจนครบานสองนะฮะ
ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้รับผลการ
ชนสูตรพลิกศพจากสถาบันนิติเวศอย่างละเอียดออกมานะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่ามีผลออกมาแล้ว
แล้วก็ระบุว่าผลการตรวจ น้องวาวาเนี่ยผลการตรวจเลือดแล้วก็ปัสสาวะของน้องวาวานะครับ
เจอสารเสพติดประเภทยาอีกับยาเคในร่างกาย
เนื่องจากตอนนี้ตำรวจได้ขอให้ตรวจอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนกับคดีลาลาเบล ค่ะ
จะต้องมีการตรวจอย่างละเอียดนะครับเอาให้แน่ชัดนะครับ
ส่วนการเข้าตรวจสอบที่บ้านพักหรูเมื่อวานนี้นะครับบ้านที่จัดปาร์ตี้
เจ้าหน้าที่ได้รวบรวมพยานหลักฐานต่างเอาไว้หลายอย่าง
ซึ่งถือว่าจะเป็นเบาะแสสำคัญในการเชื่อมโยงคดี
ส่วนรถคันนี้คือรถคันที่ขับพาน้องวาวาไปโรงพยาบาล
บ้านหลังนี้ก็ไปเอาเซิร์ฟเวอร์ไว้แล้วนะฮะ
วันนี้สอบปากคำไปหลายชั่วโมงนะครับ

ล่าสุดภาพที่ออกมาคือภาพเมื่อสักครู่นะฮะที่ท่านดูไปก่อนหน้านี้นะครับ

ทำให้ทราบข้อเท็จจริงมากขึ้นในคืนวันเกิดเหตุ
และทราบตัวบุคคลที่อยู่ในงานปาร์ตี้ทั้งหมดแล้ว
ตอนนี้ตำรวจสามารถติดต่อได้ทุกคนแล้วนะครับ
เนื่องจากข้อมูลในวันเกิดเหตุเนี่ยพบว่ามีอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูนะฮะเป็นแผนผังไปเลยนะครับยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอนสี่ทุ่มในคืนวันนั้นเป็นต้นไปเนี่ยนะฮะ
ต่อเนื่องถึงเช้าอังคารเนี่ยมีคนอยู่ในงานปาร์ตี้ทั้งหมดเนี่ย
ถ้าจะรวมในเก่งกับเพื่อนจะเป็นเจ็ดคนด้วยกัน
แล้วก็มีผู้หญิงที่มาในงานเนี่ยจะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะฮะ
ก็คือผู้หญิงที่เป็นแฟนของกลุ่มเพื่อนผู้ชายกับในเก่งเนี่ยอันนี้สามคน
คือกลุ่มนึงเนี่ย ก็มาทั้งหมด มีสองกลุ่มด้วยกันนะ
กลุ่มหนึ่งคือสี่นะฮะอีกกลุ่มหนึ่งก็สี่นะครับ
น้องวาวาก็ถือว่าอยู่ในโมเดลลิ่งหนึ่งของโมเดลลิ่งที่ชื่อสุนะฮะ ค่ะ
ก็เป็นคนละกลุ่มกับกลุ่มที่อีกสี่คนรวมแล้วก็เป็นสิบแปดคนนะครับ
จากที่ในเก่งให้ข้อมูลกับตำรวจในวันนี้นะครับว่าในงานมีใครบ้างนะครับ
คดีนี้พนักงานสอบสวนนะครับเรียกมาสอบปากคำแล้วเนี่ยเป็นพริตตี้ที่ไปร่วมงานเนี่ยเรียกมาสามคนนะฮะที่มาแล้วนะครับ
มีโมเดลลิ่งหนึ่งคน ก็ไม่รู้ว่าจะใช่โมสุหรือเปล่า ค่ะ
โมสุนี่คือคนที่ว่าจ้างให้น้องวาวาไปโดยตรง
ก็ที่คุยแชทไลน์กับวาวาโดยตรง ใช่ครับ
แล้วก็มีญาติผู้เสียชีวิตสองคนนะฮะที่สอบถามข้อมูลไปแล้วแล้วก็วันนี้ก็คือตัวของในเก่งนะฮะเป็นคนที่ติดต่อโมเดลลิ่งให้ส่งพริตตี้มาที่บ้านหลังนี้หน่อยตอนที่จัดงานปาร์ตี้
ส่วนเจ้าของบ้านที่จัดงานปาร์ตี้นะฮะคือในเก่งเขาบอกว่าเขาไม่ใช่คนจัดงานไม่ใช่เจ้าของบ้าน

ถูกต้องแต่เป็นคนติดต่อจัดงานประสานงานจัดงานปาร์ตี้นะครับตำรวจบอกว่าเจ้าของบ้านงานปาร์ตี้ก่อนหน้านี้ประสานว่าจะมาให้ปากคำนะครับแต่วันนี้ยังไม่มานะครับ
แนวทางการดำเนินคดีจะมุ่งเน้นไปที่การหาว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำให้พริตตี้วาวาต้องเสียชีวิต รวมถึงประเด็นเรื่องมีการใช้ยาเสพติดในงานเนี่ย ใครเป็นคนเอายาเสพติดมา แล้วให้ใครใช้แบบไหนพฤติกรรมในการใช้ยาเสพติดกันเป็นยังไง อืม
เพราะผลเบื้องต้นเนี่ยจากการชันสูตรพบว่ามีสารเสพติดในร่างกายของน้องวาวา ที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอาละมั่วสุมจัดงานอย่างนี้เนี่ยจัดปาร์ตี้ในบ้านแบบนี้เนี่ยมันผิดพรกฉุกเฉินพรบควบ
พนักงานสอบสวนกำลังพิจารณาเรื่องนี้นะครับถ้าเข้าองค์ประกอบก็ต้องแจ้งข้อหาในส่วนนี้ด้วยนะครับ
งานสอบสวนกำลังพิจารณาเรื่องนี้นะครับถ้าเข้าองค์ประกอบก็ต้องแจ้งข้อหาในส่วนนี้ด้วยนะครับ
พนักงานสอบสวนกำลังพิจารณาเรื่องนี้นะครับถ้าเข้าองค์ประกอบก็ต้องแจ้งข้อหาในส่วนนี้ด้วยนะครับ
พนักงานสอบสวนกำลังพิจารณาเรื่องนี้นะครับถ้าเข้าองค์ประกอบก็ต้องแจ้งข้อหาในส่วนนี้ด้วยนะครับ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

เก็บวัตถุพยาน เพื่อตรวจพิสูจน์ให้กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
พนักงานสอบสวนกำลังพิจารณาเรื่องนี้นะครับถ้าเข้าองค์ประกอบก็ต้องแจ้งข้อหาในส่วนนี้ด้วยนะครับ
พนักงานสอบสวนกำลังพิจารณาเรื่องนี้นะครับถ้าเข้าองค์ประกอบก็ต้องแจ้งข้อหาในส่วนนี้ด้วยนะครับ
พนักงานสอบสวนกำลังพิจารณาเรื่องนี้นะครับถ้าเข้าองค์ประกอบก็ต้องแจ้งข้อหาในส่วนนี้ด้วยนะครับ
พนักงานสอบสวนกำลังพิจารณาเรื่องนี้นะครับถ้าเข้าองค์ประกอบก็ต้องแจ้งข้อหาในส่วนนี้ด้วยนะครับ

พนักงานสอบสวนกำลังพิจารณาเรื่องนี้นะครับถ้าเข้าองค์ประกอบก็ต้องแจ้งข้อหาในส่วนนี้ด้วยนะครับ

เจ้าของบ้านอยู่ครับอยู่ร่วมงาน
แนวทางการดำเนินคดีก็ต้องรอดูแล้วค่ะ
สรุปแล้วพฤติการวันเกิดเหตุที่บ้านหลังนั้นเนี่ย
มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างถึงจะสามารถพิจารณาเรื่องการดำเนินคดีได้นะคะ
ก่อนหน้านี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คลิปมาจากกล้องวงจรปิดบ้านหลังหนึ่ง
ในซอยเสนานิคม๑ซอยสิบสองแยก๒
ก็เป็นบ้านหลังที่อยู่ใกล้กับบ้านจัดงานปาร์ตี้นะคะ
โดยคลิปเนี่ยเป็นคลิปของคืนวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
ที่เวลาสี่ทุ่มสิบเก้านาทีกับอีกสามสิบวินาทีคลิปนี้ค่ะ
ที่เราจะเห็นวาวาลงมาจากแท็กซี่
แล้วก็เหมือนกับเดินมาถามทางที่บ้านหลังเนี้ย
ว่าบ้านที่จัดปาร์ตี้เนี่ยคือหลังไหน
แล้วก็จะเห็นว่าวาวาเนี่ยพอได้ข้อมูลก็เดินไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ก็คงจะมาถามที่อยู่อะใช่ไหมว่าที่อยู่นี้เนี่ยอยู่หลังไหนหลังไหน
เพราะว่าเพื่อนบ้านแถวนั้นเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้หรอกว่า
บ้านหลังนี้ชอบจัดปาร์ตี้ไม่ชอบจัดปาร์ตี้
ใช่ค่ะซึ่งคลิปนี้คือคลิปสุดท้าย
ที่เห็นวาวาตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยค่ะแล้วเธอก็เดินไป
เดินไปที่บ้านหลังที่จัดงานปาร์ตี้
ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยก็สังเกตจากภาพกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็คิดว่าชุดที่วาวาใส่ในวันเสียชีวิตเนี่ย
ลักษณะเป็นชุดจำสูตรเกาะอก
กางเกงขายาวสีชมพูแหวกขาสองข้าง
แล้วก็เป็นเสื้อคลุมลายลูกไม้สีขาว
นี่ค่ะก็จะเป็นชุดประมาณแบบนี้นะคะ
ซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูภาพที่เราใช้อินเสิร์ต
ภาพของน้องวาวาที่ลงในโซเชียลมีเดียต่างเนี่ย
ก็จะมีภาพเสื้อคลุมลูกไม้สีขาวอันนี้อยู่หลายภาพเหมือนกัน
ก็น่าจะเป็นเสื้อตัวโปรดของวาวานะคะ
ทีนี้เราเสนอภาพไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
ทีนี้มันมีภาพจากบ้านใกล้งานปาร์ตี้อีกมุมนึง
แต่คราวนี้เป็นช่วงเช้ายี่สิบสามกุมภาพันธ์
เมื่อกี้นี้คือภาพสุดท้ายยี่สิบสองกุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ

เช้ายี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ตีห้าห้าสิบหกนาทีค่ะ

ทะเบียนก็คือทะเบียนเดียวกันกับที่ขับรถ

จะเห็นภาพรถคันนี้ขับออกมา
แล้วก็ออกไปตามถนนนะคะ
บ้านปาร์ตี้เนี่ยอยู่ทางซ้ายมืออยู่ทางซ้ายมือของบ้านหลังที่เป็นกล้องวงจรปิด
แล้วก็หลังนี้ก็คือที่น้องวาวาลงรถมาถามทางนี่แหละ

ถูกต้องตีห้าห้าสิบหกนาทีนะคะ

ก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเทียบกันแล้ว
ทั้งสามมุมเลยนะตั้งแต่เนี่ยมุมเช้านี้ใช่ไหมคะ

ก็ไปตรวจสอบดูหกโมงยี่สิบแปดนาที

ก่อนเข้าไปส่งก็ที่เรานำเสนอไปว่าเนี่ยค่ะ
รถกระจกลงเพื่อน่าจะเป็นการรับบัตรจากรปภของโรงพยาบาล
แล้วก็สอบถามอะไรบางอย่างหรือข้อมูล
มีผู้ชายสองคนอยู่ในรถซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือในเก่ง
พอพนักงานพอพนักงานเปรย์นำน้องวาวาออกจากรถ
เพื่อลงบนเปรย์เข็นเข้าห้องฉุกเฉิน
รถก็ขับออกจากโรงพยาบาลไปในทันทีนะคะ
ก็เป็นเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่พอจะเล่าต่อเนื่องกันได้ว่า
ไทม์ไลน์เนี่ยมันเป็นประมาณช่วงไหนออกจากน้องวาวาไปถึงคือสี่ทุ่มสิบเก้า
แล้วรถคันนี้ออกจากบ้านตีห้าห้าสิบหกนาที
ไปถึงโรงพยาบาลประมาณหกโมงยี่สิบแปดนาที อืม
ซึ่ง ข้อมูลการแชทต่างของน้องวาวาที่ยังติดต่อกับ
เพื่อนสาวคนสนิทหรือว่าโมเดลลิ่งสู่
ก็คือก่อนเที่ยงคืน ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
เพราะฉะนั้นคำถามก็คือตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณนั้น
เที่ยงคืนยี่สิบสองกุมภาพันธ์ไปถึงเช้ายี่สิบสามกุมภาพันธ์
ที่มีรถฮอนด้าแอคคอร์ดสีเทาขับออกจากซอยไปเนี่ย
ในบ้านหลังนั้นในงานปาร์ตี้นั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อืม
แล้วน้องก็ถูกส่งไปถึงโรงพยาบาล ใช่ค่ะ
ซึ่งมีผู้ที่ให้ข้อมูลกับเราว่าตอนสภาพที่น้องลงมาเนี่ยลักษณะคือมือเกร็ง
ตาเหลือกแต่ไม่มีสติแล้วก็มือเนี่ยกำแล้วก็ลักษณะคือเกร็ง
เกร็งหมดแล้วแล้วก็เสียชีวิตนะฮะใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ศพของน้องวาวาญาติรับไปตั้งบำเพ็ญกุศล
อยู่ที่บ้านเกิดที่จังหวัดกระบี่นะครับวัดบ้านน้ำขาวนะฮะ
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ก็ไปที่พิธีสวดพระอภิษฐรรมศพของน้องวาวานะครับ
เนื่องจากคืนนี้เป็นวันสวดคืนสุดท้ายนะครับ
หลังจากนั้นนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ย
กำหนดเอาไว้ว่าจะชาปนกิจศพ

แต่คุณแม่แล้วก็ครอบครัวของน้องวาวา
เห็นว่าคดีเนี่ยมันยังมีความสงสัยนะฮะ
มีความน่าสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องวาวา

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะฝากร่างของน้องวาวาไว้ก่อนนะฮะ
เพื่อรอคดีให้เสร็จสิ้น
หรือว่ารอการพูดคุยกับทางตำรวจก่อนนะครับ
เผื่อจะต้องมีการตรวจพิสูจน์อะไรเพิ่มเติมนะครับ
วันนี้คุณสุชาดาได้คุยกับคุณแม่
แล้วก็ครอบครัวและญาติของน้องวาวาเพิ่มเติมนะครับ
ญาติญาติครอบครัวของน้องวาวาเนี่ยหรือว่าน้องชายด้วยนะครับ
บอกกับเราว่าหลังจากที่ไทยรัฐนิวโชว์
ได้มาพูดคุยมาสัมภาษณ์ครอบครัวน้องวาวา
แล้วก็มีการเสนอข่าวออกไปเนี่ยหลายคนก็เข้าใจมากขึ้น
หลายคนให้กำลังใจเข้ามาเยอะนะครับ
จากเดิมเนี่ยมีบางคนนะฮะที่เหมือนกับจะไปซ้ำเติม
เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานอะไรประมาณอย่างนี้
แล้วก็ไปเสียชีวิตอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
แต่ทางครอบครัวยืนยันผ่านไทยรัฐนิวโชว์มาตลอดนะครับ
ว่าน้องวาวาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะฮะ

จะรับงานกับคนที่ไว้ใจจริงและรู้จักจริงเท่านั้น
เพราะฉะนั้นทางครอบครัวของน้องวาวา
ไม่เชื่อว่าน้องวาวาจะเสพยาเสพติดเอง
คือถ้าน้องวาวาจะเสพยาเสพติดจนน็อกจนช็อก

ต้องไม่ใช่การเสพเองต้องมีใครที่แอบผสม
หยดแอบหยอดยาเสพติดให้น้องวาวาเนี่ยดื่มกินเข้าไปแน่
นี่นะฮะวันนี้เราได้คุยกับคุณแม่แล้วก็น้องชายของน้องวาวานะครับ
คือคุณแม่น้องวาวาก็มีสีหน้าที่ดีขึ้นนะฮะ
ก็พอที่จะพูดคุยอะไรได้บ้างนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับแม่บอกว่าวันนี้ได้นำภาพนะฮะนำรูปของน้องวาวาเนี่ย
มาเปลี่ยนรูปที่วางอยู่หน้าโรงศพด้วยนะครับ
นี่เป็นรูปที่เอาขึ้นมาใหม่นะฮะเป็นรูปอันนี้คือรูปเก่า

สีแดงเนี่ยคือรูปเก่านะครับที่ตั้งมาตั้งแต่วันแรก
ส่วนที่นำมาใหม่วันนี้เนี่ยเป็นชุดเรสสีขาว
ทางขวามือ นี่นะฮะ อ่าคือสองคืนแรกเนี่ยเป็นภาพชุดแดงนะครับ
เป็นภาพที่เพื่อนของน้องวาวาเนี่ยนำมาให้คุณแม่
ซึ่งก็สวยนั่นแหละนะครับแต่คุณแม่บอกแหมมันดูร้อนแรงไปหน่อย
คือด้วยสีแดงมันเป็นสีทนร้อนด้วย
แล้วมันก็เวลาถ่ายรูปอะไรออกมาเนี่ยมันจะไปกลืนกับ ที่พื้นหลังที่ตั้งจุดตั้งโรงศพนะครับ กับพื้นหลัง
วันนี้นะฮะคุณแม่กับน้องชายแล้วก็ครอบครัวก็ปรึกษากันก็เลยเนี่ยฮะเปลี่ยนเป็นชุดสีขาวชุดนี้ดีกว่า
เพราะว่าหลายคนบอกโอ้โหดูแล้วสวยเหมือนนางฟ้า
แต่ภาพชุดแดงไม่ได้เอาไปไหนนะครับก็ย้ายย้ายไปอีกมุมหนึ่งนะฮะ
คุณสุชาดาได้คุยกับน้องชายของน้องวาวานะครับชื่อว่าเชนนะฮะบอกว่าครอบครัวตอนนี้ยังรอผลคดีจากตำรวจนะครับ
เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับพี่สาวอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ
หลังจากเสร็จสิ้นงานศพเดี๋ยวยังมีธุระที่ต้องไปทำก็คือเรื่องห้องพัก
เกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้ของพี่สาวที่กรุงเทพแล้วยังมีเรื่องแมวสองตัว

ตัวนี้ซาวเฟอร์ นี่คือน้องวาวานะฮะ
คือน้องชายเนี่ยบอกว่าพี่สาวนี่ทั้งรักและห่วงมาก
เพราะเชื่อว่าเป็นแมวให้โชคนะมีแมวสองตัวนี้แล้วชีวิตดีขึ้น
แมวสองตัวนี้ก็ติดพี่สาวมากนะคือเวลาพี่ไม่อยู่นี่บางครั้งนี่แบบไม่กินข้าวอะ
คือตอนนี้พี่สาวไม่อยู่แล้วน้องชายบอกว่าฝากไว้ที่คลินิกที่กรุงเทพ
เดี๋ยวให้เสร็จงานศพพี่สาวที่กระบี่ก่อนนะเดี๋ยวจะไปรับมาเลี้ยงเอง
เดี๋ยวจะมาเลี้ยงแทนพี่สาวเองเหมือนกับแมวสองตัวนี้ก็เหมือนกับเป็นตัวแทนของพี่สาว
จะได้รู้สึกว่าพี่วายยังไม่ได้หนีไปไหนยังไม่ได้จากไปไหน
ใครก็รู้ครับว่าพี่ผมรักสองตัวนี้มากคือไม่ยอมให้ใครด้วย
ใช่ครับคือตอนแรกถ้าเหมือนกับลำบากพี่ผมก็ไม่ยอมให้ใครพี่ผมจะเลี้ยง
ที่ผมรักสองตัวนี้ก็คือพี่มันรักสัตว์ของมันนะครับมันรักสองตัวนี้
คือมีปุ๊บก็ต้องไปหาทุกเย็นทุกเย็นแล้วครับก็คือบางทีไปกอดไปเล่นอยู่กับมันครับ
เราก็เลยตัดสินใจว่าเนี่ยด้วยเราเป็นน้องชายเนี่ยก็คืออยาก ใช่ครับคือมันมันเป็นของรักของ
ของพี่ก็พี่รักผมก็รักผมต้องก็เอากลับมาเลี้ยง
เหมือนเหมือนได้อยู่กับพี่ใช่ครับพี่ผมรักเหมือนลูกเลย
ผมตัดสินใจว่าผมต้องเอากลับมาก็เหมือนคล้ายกับเป็นตัวแทนพี่ด้วย
รักสุดๆน้องวาน่ะ อ๋อก็เป็นคนดี รักรักแม่รัก

ที่ติไม่ได้ก็พูดจาก็เพราะก็ดีก็ดีไปหมดอะ
ไม่มีคำพูดอยากจะเห็นแก่ตัวอะไร
คือคนในครอบครัวทั้งแม่ทั้งน้องทั้งญาติเนี่ย
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าวาวาเนี่ยไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ถ้าตรวจเจอยาเสพติดแปลว่าต้องมีคนบังคับ
หรืออาจจะมอมหรือจะแอบใส่ให้น้องกินหรือว่าเสพแน่นอน
ซึ่งเพื่อนเองก็คิดเห็นไปในทางเดียวกัน
วันนี้ที่งานศพทีมข่าวก็ได้เจอทั้งนางสาวอุเพื่อนสาวคนสนิทของวาวา
ทำงานด้วยกันที่ร้านในย่านทาวนอินทาวน์ด้วย
ก็ไปคุยกับคุณอุ๊นะคะคุณอุ๊บอกว่า
ใจก็ไม่ได้อยากจะใส่ร้ายใครนะแต่ขอตั้งข้อสงสัยกันละกัน
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยในเก่งขับรถพาวาวาไปส่งที่โรงพยาบาลใช่ไหม
แล้วทำไมถึงทิ้งน้องไว้เลย
เงินไว้หนึ่งหมื่นห้าพันบาททั้งที่ยังไม่เสร็จสิ้นการรักษาด้วยซ้ำ
ไม่มีการรอญาติไม่มีการแสดงความเสียใจอะไรใดเลย
อีกหนึ่งข้อสงสัยที่เธอตั้งไว้ก็คือเรื่องแชทไลน์ค่ะ

ที่บอกว่าขอเด็กเพิ่มหนึ่งคนไม่ตี้

คุณอู๋บอกว่ามันเหมือนวาวาคุยอยู่คนเดียวอะ

เหมือนมีคนลบข้อความของอีกฝั่งหนึ่งที่คุยตอบโต้ไป

แล้วมันแทบจะอยู่ในแผ่นเดียวเลยนะ

เพราะว่ารักษณะคือคำพูดมันดูไม่ต่อเนื่องกัน
คือลักษณะคือดูแล้วรู้ว่าวาวาตอบคำถาม

แต่มันไม่มีบทสนทนาจากอีกข้างหนึ่งเลย

สำหรับเวลาในแชทแต่ละข้อความของน้องวาวาเนี่ย

แต่อันนี้จริงแล้วเนี่ยถ้าไปดูมือถือของวาวาเอง
ก็จะเห็นข้อความนะว่าอีกฝั่งส่งมาอะไรบ้าง

มันจะต้องขึ้นว่าเขายกเลิกส่งข้อความไง

แต่มันจะขึ้นบางทีมันขึ้นแป๊บเดียว

ไอ้คำว่ายกเลิกข้อความเนี่ยมันจะหายไปตอนหลัง

ตำรวจน่าจะไขความจริงเรื่องนี้ให้ได้
ว่าถ้าเกิดว่ามีผู้ที่มาตรวจสอบ

เท่ากับว่าเธอแชทคุยเอาไว้ตั้งแต่ห้าทุ่ม

แล้วถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เลือกแค่ลบข้อความของเขาทิ้ง

ที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบหลักฐานตรงนี้เนี่ย
ไอ้คำว่ายกเลิกข้อความตรงนั้นเนี่ย

เรื่องนี้คุณอุ๊บบอกว่าให้ตำรวจเป็นคนจัดการ

คนเดียวฝั่งเดียวของน้องวาวา

รู้สึกเหมือนกันไหมคะหรือทำไมเขาถึงบอกว่าอยู่ดีก็มาหกคนค่ะอืมอ่า

แต่เราสงสัยตรงนี้ตรงที่ว่าเขาไปอาบน้ำกัน

แต่เหมือนน่าจะมีมาอีก

แต่มันไม่สมควรมีคำว่าหกคนค่ะ
คือลองอ่านดูแล้วมันไม่ประติดประต่อกันนะคะ
แล้วเราได้ดูในโทรศัพท์แฟนเราไหม

เป็นการเหมือนน้องคุยฝ่ายเดียวอ่า

ที่กันคุยปกติ
อยากจะให้ทางตำรวจช่วย ดูแชท ดูแชท

เห็นไอ้น้องคนนี้แบบไม่เมาไม่สนุกเลยว่ะ

แต่คือสิ่งที่อูไม่พูดเพราะว่าอูไม่มีหลักฐาน

แต่ถ้าอู๋พูดออกไปอู๋ไม่มีหลักฐาน

นักข่าวเราก็ถามนะคะว่าเราได้ติดต่อพี่สุโมเดลลิ่งไหม
คนที่ติดต่องานมาให้วาวาโดยตรงเนี่ย
เรื่องนี้คุณอู๋บอกว่าก็ไม่อยากคิดร้ายกับพี่สุนะ

เขารู้มาว่าพี่สุก็สนิทกับวาวา

ที่พี่สุเงียบหายไปอาจจะเป็นเพราะยังไม่พร้อมจะตอบอะไรหรือเปล่า
เหมือนว่าโอเคว่างงานไหมมีงานนี้นี้นี้สนใจไหมทำก็คือทำก็คือทำไม่ทำ
ก็คือไม่เป็นไรแต่ว่าน้องอะเห็นว่าโอเคพี่ก็คือพี่ที่รักกันอะ
แกนงานมาให้แล้วเออก็คือแบบน่าจะไม่มีอะไร เออแล้วก็ ตัววาวาเองก็เหมือนที่ พูดให้ฟังเมื่อวานว่า
ก็รู้จักทางคุณเก่งที่ร้านแชร์มันก็เลยไม่ได้มีคือน้องน้องก็ไม่ได้มีข้อกังหา
ที่ว่าเออต้องหาเพื่อนไปเขาน่าจะยังไม่พร้อมที่จะตอบคำถามอะไรมากกว่า

และวาวาไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแน่นอนไม่น่าเมาจนถึงขั้นไม่ได้สติด้วย
เพื่อนก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าน่าจะมีการมอมกันเกิดขึ้นหรือเปล่า
เรทราคาไม่น่าจะพุ่งไปถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อคน
เอาแน่ก็คือว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนบ้างกลัวว่าเพื่อนจะต้องตายฟรี
เพราะว่าพริตตี้ที่ไปร่วมงานเนี่ยไม่มีคนที่เป็นแก๊งเพื่อนกลุ่มนี้เลย
เป็นเหมือนพริตตี้ที่มาจากโมเดลลิ่งอื่นด้วยอะไรด้วยค่ะ
คือจะแบบ คือเขาไม่เคยกินแบบว่าเมาน็อกหลับหมดสติอะไรอย่างนั้นนะคะคือเขาเมา
เขาเมาแล้วเขาจะบอกว่าเขาเมาไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ
เราก็จะแบบให้แฟนเข้ามารับหรือว่าบางทีเราก็จะไปส่งกันเองอย่างนี้
แต่สำหรับพี่สุเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งเหมือนกันนะ ในในมุมมองของเราเขาก็เป็นพี่ที่ดีคนหนึ่ง

มากเสียใจมากเหมือนกันค่ะทุกคนช็อกเพราะว่าทุกคนไม่รู้
มีอะไรอยากจะบอก

ก็ เจ็ดพันห้า
ก็ไม่รู้ว่าพริตตี้ที่รับงานต่อจากสุจะได้เท่าไหร่แบบไหนอะไรยังไงนะฮะ
แต่เรื่องจะ ได้ค่าจ้างเท่าไหร่ไปงานนี้ไปกับใครอะไรยังไง
มันก็ไม่ได้หมายความว่าการที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะเป็นน้องวาวาหรือใครก็แล้วแต่
ถ้าเขาไปทำงานลักษณะแบบนี้แล้วสุดท้ายเขาถึงขั้นต้องเสียชีวิตใช่ไหม
คำถามคือว่าในงานมีงานปาร์ตี้ในรูปแบบแบบไหน เธอถูกหรือว่าเธอเจอสถานการณ์แบบไหนอะไรยังไงบ้าง
แล้วจำเป็นต้องใช้ยาเสพติดกันด้วยหรือเวลามีงานปาร์ตี้แบบนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้คุยกับอดีตโมเดลลิ่งคนหนึ่งอ่า
ผู้ที่เขาเคยจัดหาหญิงสาวไปงานต่างๆอะนะครับ แล้วที่สำคัญคืออดีตโมเดลลิ่งคนนี้เนี่ย
ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะคุณจิรยุทธ์บุญชูนะฮะที่นั่งหันหน้ามานี่นะครับ
บอกว่าเคยแต่งหน้าให้กับน้องวาวาด้วยนะครับ
ตอนที่น้องวาวารู้สึกจะไปรับงานเกี่ยวกับงานโชว์รถยนต์หรืออะไรพริตตี้อะไรประมาณอย่างเนี้ย
แต่งหน้าให้น้องวาวาด้วยพอเห็นข่าวนี้เขาบอกตกใจเลยนะฮะเพราะว่าจำได้นะครับ
แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วนะฮะโดยวิเคราะห์ข้อความในแชทไลน์ของน้องวาวานะที่คุยกับ
โมเดลลิ่งคนนึงอะนะฮะ เขาบอกว่าเขาเห็นแล้วเนี่ยข้อความนี้เนี่ยเป็นการคุยกันระหว่าง
เดลลิ่งกับน้องวาวาแน่นอน แม้ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะไม่เห็นข้อความ เพราะว่าถูกลบหายไปไหน
ก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าดูจากการคุยเนี่ยเชื่อว่าน้องวาวาเนี่ยรับงานจากผู้ชายที่ชื่อเก่งแล้ว
ก็คุยต่อกับโมเดลลิ่งอีกคนนึง อย่างประโยคของคำที่บอกว่าขอเด็กวีหนึ่งคน ในข้อความนี้เนี่ย ค่ะ
ก็หมายถึงลูกค้าคนนี้ต้องการให้ส่งหญิงสาวที่สามารถทำได้ทุกอย่างแบบระดับ วี วี อะนะ
ในส่วนข้อความที่น้องวาพิมพ์บอกว่าไม่ตี้หมายถึงไม่มีการอัพยา
ขณะเดียวกันในข้อความเนี่ยมีข้อความที่บอกว่ามีหญิงสาวที่จะไปร่วมงานทั้งหมดหกคน
แล้วก็จะมีมาอีกนะฮะก็หมายถึงคนที่อยู่ในงานนั่นแหละที่เป็นกลุ่มพิตตี้นะครับ
ข้อความที่บอกว่าแจกหนมให้กินไปแล้วครึ่งหนึ่งหมายความว่าคนพิมพ์ข้อความเองเนี่ย
บอกว่าเอายาอีนะไม่รู้ว่าจะเป็นคนไหนในงานต้องมีใครสักคนหนึ่งที่คนพิมพ์ข้อความ
เขาพิมพ์บอกไปอีกฝั่งหนึ่งว่าเนี่ยเขาแจกหนมให้กินกันกินไปแล้วครึ่งนึงเนี่ยแสดงว่าในงานเนี่ยต้องมีใครเนี่ย
เอาพวกยาเสพติดเนี่ยมาให้กินกันในงาน ซึ่งหนมเนี่ยหนมเนี่ยคือยาอี อ่า เขาระบุไปเลยว่าหนมเนี่ยไม่ใช่ ค่ะก็คือเป็นยาอี อ่า
ยาเสพติดแต่มัน ชี้ชัดว่าถ้าหนมคือยาอีนะอดีตโมเดลลิ่งคนนี้บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่ายาอีเนี่ย ในงานปาร์ตี้เนี่ยฮะเขาชอบใช้เพราะช่วยเพิ่มความสนุกสนานให้งานปาร์ตี้อะไรประมาณอย่างเนี้ย ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่นะฮะมันคือสิ่งผิดกฎหมายกินแล้วถึงตายก็มีเยอะแยะไปหมดทุกวันค่ะ นี้เนี่ยยาองยาอีไปผสม
ทีนี้คำถามก็คือว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องมีโมเดลลิ่งแล้วมีพริตตี้อะไรแบบ นี้นะฮะ คือการทำงานตรงนี้เนี่ยอดีตโมเดลลิ่งคนนี้นะครับบอกว่ารายได้ของการรับงาน entertain เนี่ยถือว่ารายได้ดีนั่นแหละนะครับถ้าเป็น งานที่เขาของานแบบ วี ไอ พี ค่าตัวจะสูงแบบ วี อะฮะเพราะว่าไปร่วมปาร์ตี้แค่ะ ล้วมันต้องมี เรื่องของ
การที่จะไปจบกันบนเตียงอะไรด้วยเนี่ยที่เขาบอกเนี่ยนะฮะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรเนี่ยฮะเนี่ยเขาก็มีเป็นผังเป็นผังอะไรของเขาเนี่ยนะคือหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องพวกนี้มาก่อนก็ได้ใช่ไหม
คุณผู้หญิงอาจจะไม่ทราบเลยนะฮะว่าเขามีการรับงานแล้วก็แบ่งค่าตัวลักษณะแบบนี้นะครับ
โฆษณายืนโชว์สินค้าประชาสัมพันธ์สินค้าเนี่ย
จะแบ่งกันเจ็ดสิบสามสิบเพราะว่างานออกบูธเนี่ยมันทำทั้งวันแล้วมันเหนื่อยกว่า
มาตรฐานประมาณนี้ครับผมคือส่วนมากจะใช้มาตรฐานประมาณนี้
แต่ถ้าเกิดเป็นสายพวกปาร์ตี้พวกอะไรเนี่ยมันก็จะมีหกสิบ สี่สิบขึ้นมา
เขาก็ต้องถามก่อนว่าลูกค้าต้องการประมาณไหน
ทุกครั้งบอกว่าได้ประมาณไหนอยากได้คนนี้ทำอะไรได้บ้าง
อย่างนี้เขาก็ต้องดูว่าคนจะจ้างประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้
มันอยู่ที่มันอยู่ที่ลูกค้าว่าจะได้ประมาณไหน
สำหรับผลชนสูตรศพของวาวาเนี่ยนะคะก็ชัดเจนแล้วเพราะว่าแพทย์เนี่ย
ก็ยืนยันผลเองว่ามีสารเสพติดในร่างกายก็คือพบยาอีในปัสสาวะแล้วก็พบยาเคในเลือด
เราไปถามรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออส
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
คือเป็นการกระตุ้นประสาทให้มีอาการหลอน
พอเสพเข้าไปในปริมาณมากก็จะส่งผลทำให้หัวใจทำงานหนักหัวใจเต้นเร็ว
กรณีของวาวาเนี่ยจริงก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย

แต่คาดการณ์ว่าน่าจะมีการเสพยาเข้าไปในปริมาณมาก

ตัวนี้มีความรุนแรงกว่าแอมเฟตามีนทั่วไป

เนื่องจากว่า กดประสาท
แล้วก็กระตุ้นแล้วก็ทำให้หลอนด้วยนะ
ผู้ที่เสพเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการกดการหายใจ
คล้ายกับ ตัวเคนมผง
เคนมผงเนี่ยจะรุนแรงก็คือมันมียานอนหลับอยู่ด้วย
แต่ตัวนี้เนี่ยจะทำให้หลอนพร้อมกับทำให้กระตุ้น

แต่ว่าถ้าเสพโอเวอร์โดสเนี่ยจะมีฤทธิ์ข้างเคียงก็คือการกดการหายใจ
ส่วนเคตามีนนะครับก็คล้ายๆกัน
ถ้าพบสองตัวนี้ใน ศพของน้องวาวาก็ มั่นใจได้เลยว่าเป็นการออกฤทธิ์เสริมกัน
ระหว่างยาอีกับ เคตามีนนะครับ
ซึ่งถ้าใช้สองตัวผสมกัน
มันก็คือน้องๆของเคนมผงนั่นเอง

ว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องวาวา
เพราะว่าเอาจริงเนี่ยถ้าดูจากการใช้ชีวิตของเธอผ่านทางการโพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ย
เป็นคนที่รักสุขภาพและรักการออกกำลังกาย

ครอบครัวก็ยืนยันว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแน่นอน
แต่มันจะเกิดอะไรขึ้นทำให้เธอถึงขั้นแบบ
น็อกช็อกไปเลยจนเสียชีวิตในคืนวันนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

แล้วก็เป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นคนรักสุขภาพ
ครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็คือวาวามาออกกำลังกายอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
โดยบอกว่าเดี๋ยวจะมาอีกครั้งห้าโมงเย็นวันอังคารยี่สิบสามกุมภาพันธ์
นั่นเท่ากับว่าออกกำลังกายที่นี่อาทิตย์ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์และวันจันทร์ตอนกลางคืน ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
ก็ไปรับงานไงแล้วก็เสียชีวิตซะก่อนนะฮะไม่ได้มาตามนัดที่บอกว่าจะมาห้าโมงเย็น
อังคารยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับพอเห็นวาวาไม่มาแล้วก็มาเห็นข่าวว่าเอ้าเสียชีวิต
เทรนเนอร์ท่านนี้บอกโอ้โหตกใจมากนะฮะเพราะเพิ่งเจอกันนะครับ
ตลอดหนึ่งปีที่วาวามาออกกำลังกายที่นี่ไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับร่างกายระหว่า

แล้วก็เลือกคอร์สเฟิร์มร่างกายเพิ่มกล้ามเนื้อนะฮะ
ความแข็งแรงเนี่ยถ้าเทียบกับผู้หญิงในวัยเดียวกัน
ที่มาออกกำลังกายเหมือนกันเนี่ยถือว่าน้องวาวาเนี่ยแข็งแรงกว่าด้วยซ้ำ
แข็งแรงค่อนข้างแข็งแรงด้วยซ้ำ
ถ้านับในลูกค้าผู้หญิงด้วยกันที่ผมดูแลนะ
ไม่เคยมีปัญหาวูบไม่เคยมีปัญหาว่า เจ็บ
ไม่มีเลยมีแค่ว่าอาจจะ เป็นพวกแบบกินไม่ถึงมากกว่า
วันนี้พี่ไม่มีแรงเลยว่ะชาญอะไรอย่างนี้
ถ้าเทียบกับลูกค้าผู้หญิงด้วยกันในวัยใกล้ๆกันนะ
ต่อยมวยสามยกสี่ยกยังไม่บ่น
บางคนต่อยสามยกวันนี้พอแล้วได้ไหม
พี่ขอไปเล่นอย่างอื่นแล้วได้ไหมพี่ไม่ไหวแล้วแต่พี่ว่าไม่ใช่ ก็ตอนนี้คือตำรวจก็กำลังไล่สอบผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในบ้านปาร์ตี้คืนวันนั้นอยู่นะฮะเดี๋ยวต้องรอดูว่า
สุดท้ายเนี่ยจะมีการแจ้งข้อหาแบบไหนอะไรยังไงกับใครบ้างนะครับ